แล้วก็ในช่วงข่าวรอบปีนะครับเราสรุปกันมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ความยอดเยี่ยมของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ที่มาต่อยอดความสำเร็จจากวีรพล
ก่อนอันนี้วิรพลเคยอยู่นครหลวงโปรโมชั่น

และประสบความสำเร็จนะครับในการป้องกันแชมป์ถึงสิบสี่ครั้ง
แล้วก็จะป้องกันแชมป์ไฟล์บังคับนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า

คือการเอาชนะนักมวยเบอร์หนึ่งของโลกแบบปอนต่อปอนด์ณเวลานั้น
นั่นคือโรมันกาซาเลสติดตามได้จากรายงานครับ
ช่วงปีใหม่เอกชุมพรนี่คืนความสุขให้กับแฟนหมัดมวยครับ

นี่คือ Shot of the Year หมัดพระเจ้า
พระเจ้าที่ว่าคือเสียงอุทานนะครับ
พระเจ้าจอร์ดมันยอดมากเจ้าแหลมครับ

ศรีสะเกษสรุ่งวิสัยย้ำแค้น

ชนิดที่ว่าสิ้นลายเสือเลยนะครับ
โจโรมันหลังจากนี้คงจะเลิกต่อแย่กับเราไปอีกนาน
นั่นคือภาพความสุขของคนไทยทั้งชาตินะครับ
แต่อย่ายิ้มเพลินครับเพราะว่าต้องลุ้นต่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ป้องกันแชมป์โลกไฟล์บังคับกับแม็กซิกันอันตราย
ฮวนฟานซิสโกเอสตาด้า

คิดเห็นอย่างไรบ้างกับไฟล์นี้ไปฟังกันครับ
ผมดูแล้วว่าศรีสะเกษของเราในช่วงนี้ได้เตรียมความพร้อมดีมาก
แล้วยิ่งผมเห็นได้ไปจ้างมวยของศิลปินมาเป็นคู่ซ้อมเนี่ย
ผมรู้สึกว่ายังมีความมั่นใจ
เพราะว่ามวยคู่นี้จะเป็นคู่หยุดโลกอีกคู่หนึ่ง

เพราะต่างคนต่างบูเหมือนกัน
เพราะมวยคู่นี้มีโอกาสคือใครก็น็อกใครได้ทั้งคู่ครับ
ผมเชื่อใจว่าศรีสะเกษเนี่ยจะได้รับชัยชนะมากกว่าครับ
คือมวยสากลเนี่ยมวยสากลอาชีพ
ถ้าจะวัดกันจริงมันอยู่ที่น้ำหนักหมัด
ถ้าเราได้จังหวะจริงเนี่ยผมว่าศรีสะเกษมีโอกาสชนะ
แล้วก็เป็น ยอดมวยของรุ่นนี้มีโอกาสมาก

แค่นี้ครับคือถ้าจริงแล้วมองว่า
ถ้าโอกาสชนะเนี่ยอยู่ที่ศรีสะเกษ
กุมภาคนไทยในอเมริกาคนไทยในแผ่นดินแม่เชียร์กันเยอะนะครับ
แสดงให้เขาเห็นว่าศรีสะเกดเนี่ยคือของจริง
สะเกดไม่ใช่ม้านอกสายตาหวังว่าจะเปิดศักราชด้วยความยิ่งใหญ่
เพื่อพิสูจน์ว่าปีหกหนึ่งคือปีทองของกำปั้นไทย
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานครับ